เรื่องของกระแสดราม่าเดือดวันครู
เนื่องจากมีการแชร์คลิปภาพที่ครูคนหนึ่งเนี่ยใช้ไม้เรียวใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ฟาดไปที่ก้นของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กนักเรียน
ก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูเลยในโลกโซเชียล
ล่าสุดเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็มีบรรยากาศของผู้ปกครองและศิษย์เก่า
ที่เดินทางมามอบดอกไม้ให้กำลังใจคุณครูท่านนี้ด้วยนะคะ
ถ้าหากใครไม่ได้ชมคลิปภาพเหตุการณ์เอาลองย้อนไปดูกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความเห็นส่วนใหญ่แน่นอนว่า
ต่อว่าคุณครูที่ตีเด็กเนี่ยนะคะ โดยบอกว่าครูทำรุนแรงเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
และไม่ควรด่าเด็กด้วยถ้อยคำหยาบคายแบบนี้
แต่บางส่วนก็มองว่าเด็กอาจจะทำผิดจริงหรือเปล่า
ถึงได้ถูกลงโทษด้วยการตีแบบนี้นะคะ
และการตีก็จะช่วยสั่งสอนให้เด็กได้ดีในอนาคต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยพยายามสอบถามรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ทราบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงเรียนเชียงรากน้อย
ตำบลเชียงรากน้อยที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ปกครองมีเด็กนักเรียนแล้วก็มีสิทธิ์เก่า
ที่นำกระเช้าดอกไม้เนี่ยนะคะมามอบให้กำลังใจครู
ก็คือนายสมฤษีประสิทธิ์ครูชำนาญการพิเศษสอนวิชาพละศึกษา
ทางครูสมเองเนี่ยพอเห็นผู้ปกครองศิษย์เก่ามาให้กำลังใจนี่ถึงกับร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งนะคะ
แล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่มามอบให้แล้วก็รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ขับรถไปเพื่อกัน
นางสายรุ้งพายชุมพลซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนชาวบ้านที่มาให้กำลังใจครูสมเนี่ย
เธอยืนยันค่ะว่าครูสม
ยนนี้ยอมรับนะคะ ว่าตอนเด็กๆ ลูกเธอก็เกเร แต่เป็นเพราะคุณครูสมท่านนี้แหละที่สอนและเคี่ยวเข็นจนจบออกไปแล้วก็ได้งาน
ครูก็สอนมากี่สิบปี ลูกชายอะ อายุสามสิบเอ็ดปี จบที่เนี่ย จบที่เนี่ยเรียนที่เนี่ยแต่เราเราไม่ได้เรียนกับเขาแต่ลูกชายอะเรียนที่
จบที่นี่ก็จบเพราะอาจารย์คนนี้ด้วย ก็ดีอะ คือคือคือคือคือว่าจากเด็กที่ไม่ดีอะก็กลายเป็นเด็กดีได้อะ ลูกชายอะลูกชายตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดปี เป็นไงลูกชาย ที่ว่าไม่เลียวมันควรจะอยู่ตรง
ตีลูกไม่ได้ตีเด็กไม่ได้แล้วจะเป็นครูทำไมอะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ให้ครูตีก็ไปสอนกันเองไปเปิดโรงเรียนกันเอง
อันนี้เป็นความเห็นหนึ่งของคนที่มีลูกจบจากโรงเรียนนี้ไปนะคะ ก็บอกว่าจริงๆคุณครูท่านก็เป็นครูที่ดีนะ
สั่งสอนนักเรียนเนี่ยก็เพื่อเคี่ยวเข็นให้นักเรียนนั้นได้เป็นคนดีค่ะ ทีนี้ทางทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับนางวรภาผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ถูกครูตีด้วยเหมือนกัน
ก็บอกว่าลูกสาวเนี่ยก็ยอมรับว่าสาเหตุที่ถูกครูตีเป็นเพราะว่าเธอไม่ทำเวรนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนโดนตีเหมือนกันหลายคน หลังจากเกิดเหตุเธอพาลูกสาวไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพระอินทราชาค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ติดต่อไปยังครูคนดังกล่าว แต่ครูไม่ได้แสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
โดยส่วนตัวคุณแม่บอกว่าก็ไม่ได้โกรธแต่ติดใจอยากรู้เหตุผลที่ครูต้องทำโทษลูกสาวเท่านั้นเองนะคะ
ฟังเสียงของผู้ปกครองของเด็กที่ถูกครูตีค่ะ เรื่อง คุณครูเข้ามาขอโทษเมื่อคืนทำให้แม่สบายใจขึ้นไหม ก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ได้ติดต่อไปแล้วไปหาครูที่โรงเรียนแล้ว ถ้าได้ถ้าได้คำอธิบายก่อนหน้านั้น
เราจะไม่มีปัญหาแบบนี้เลยค่ะเราไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายครูค่ะ
เราไม่มีเจตนาที่จะก้าวไก่คุณครูเลย เราเคารพสิทธิ์ของครูทุกอย่าง
แต่ว่าเราแค่ต้องการเหตุผลคำอธิบายแต่ครูไม่ยอมพบเราครูไม่ยอมคุยกับเรา
เราถึงต้องทำแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางโรงเรียนเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เขาตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็ให้ครูสมย้ายไปช่วยราชการค่ะ
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสองด้วยนะคะ
ก็เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นเราก็จำเป็นที่จะต้องรับฟังความเห็นของทั้งสองฝ่ายด้วยว่า
ข้อเท็จจริงเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ